ศึกใหญ่แห่งปีที่ทุกคนรอคอย
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า

และกองทัพช้างศึกทีมชาติไทย

ไทยรัฐทีวี ยิงสดจากสนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี